เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมพี่ลี่
ใช่ค่ะยังมีในเรื่องของนางแบบจิ๋วกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะไปตามดูกันหน่อยนะคะ
สำหรับทายาทตัวน้อยของคุณแม่ดาราดังนั่นเองนะคะ
ที่พาเรทมาอวดแฟชั่นให้พี่ป้าน้าอานี้นะคะ
ได้ดูกันแบบว่าน่ารักละลานตาแน่นอนค่ะ
คราวนี้เราขอคัดรุ่นเล็กกันมาหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
วัยกำลังโต๊ะแตะน่ารักน่าฟัดกันเลยนะคะ
นางแบบท่านแรกได้แก่น้องโนล่าค่ะ
ลูกสาวแม่เจนนี่วัยหนึ่งขวบเก้าเดือนค่ะ
นี่เป็นไงซิ่งปะน้อง
แฟชั่นแนวสตรีทตามแบบคุณแม็กซ์คนเก่งค่ะ
งัดมาเลยค่ะรองเท้าผ่าใบกางเกงสีเขียวสีแดง

และที่โดดเด่นเด้งโดนใจเลยนะคะ

ไม่รู้จะมองคุณแม่ก่อนหรือจะมองคุณลูกก่อนดีนะคะ
แต่ว่าน้องโนล่าเข้ามาในชุดคว้านหลังโชว์ผิวขาว
แข่งกับหมามิเจนนี่ไปเลยดีกว่านะคะ
จากน้องโนล่าค่ะมาดูน้องลาลินกันหน่อยดีกว่า
ลูกสาวคนเล็กของแม่เนยโชติกาช่วงนี้บอกเลยคุณผู้ชม
นี่เห็นอยู่บ้านหัวฟูแบบนี้

เพราะฉะนั้นเริ่มดังแล้วต้องเป็นแฟชั่นนิสต้า
สบายอยู่ที่บ้านชุดนอนอยู่กับบ้านนี่แหละค่ะ
หรือจะเป็นลุคคุณนายก็มีนะคะ
คุณนายน้อยสะพายกระเป๋าแบรนด์หรูไปช้อปปิ้งเก๋

ว่างก็แวะไปชิวริมสระกับคุณแม่ก็มีนะคะ
เป็นแฟชั่นบิกินี่หลากเซตนี่คุณดูสิ
คือแม่ก็สัญหาชุดหาแฟชั่นให้ลูกใส่น่ารักมากนะ
เห็นแล้วอยากจะอุ้มไปฟัดแก้มสักทีสองที
คือชุดไหนก็เอาอยู่นะคะอินเนอร์มาแล้วนะคะ
ปิดท้ายกันที่คนนี้เลยเจ้าหนูน้อยดิสนี่ของแม่อุ้ม

น้องดิสนี่เนี่ยกำลังสนเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
อายุไม่เท่าไหร่นะจ๊ะปีนี้นะคะ
เจ้าของคอนเซ็ปต์ทุกที่ของหนูคือรันเวย์
คุณแม่อุ้มเนี่ยจับแต่งตัวโพสต์ท่าด้วยแฟชั่นหลากหลายสไตล์เลย
สุดเอี๊ยมเดินป่าก็มาจ้า
ชุดสายเดี่ยวเปรี้ยวใจอย่างนี้เป็นไง

รวมไปถึงชุดแดงแรงฤทธิ์ด้วยนะคะ

หนูดิสนี่ก็จัดเต็มน่ารักมากเลยนะคะ

ชอบมากเลยคุณพ่อคุณแม่หลายบ้านชอบจับลูกแต่งตัวนะช่วงนี้เนาะ

ดูบันเทิงไทยรัฐยิ่งมีความสุขเลยล่ะค่ะ